วันนี้ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับก็ร่วมกับบรรดาประชาชนจิตอาสาไปแจกพัดให้กับประชาชนนะครับที่มาร่วมถวายสักการะแล้วก็มาลงนามแสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ

เพราะอยากถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องจากพระองค์ทรงงานหนักเพื่อประสบกรณิกรชาวไทยมาโดยตลอด
ก็รวมรวมใจกันกับเพื่อนหลายคน
พี่น้องทั้งเพื่อนส่วนตัว
แล้วก็คณะ ผู้บริหารและพนักงานไทยรัฐที่เป็นส่วนตัวนะคะ
เราก็คิดว่าอยากจะทำอะไรทดแทนพระคุณของพระองค์ท่านบ้าง
ซึ่งสิ่งที่เรานั่งดูทีวีไทยรัฐเนี่ย
เราก็พบว่ามีหลายคนที่ร้อน
แล้วก็ ไม่สามารถที่จะหาเครื่องบรรเทาบรรเทาความร้อนนั้นได้
สิ่งที่เราจะทำได้อย่างเร็วที่สุดก็คือ
พัดที่เรานั่งมองกันแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าอย่างน้อยก็บังแดดบังฝนได้
สิ่งที่เราทำอย่างแม้ไม่อาจทดแทนพระคุณพระองค์ท่านได้
แต่ก็เป็นจิตอาสาที่เราจะทำเพื่อการให้
ที่เราจะเริ่มต้นให้ ให้ให้อย่างที่พ่อให้ทุกคนมาค่ะ
นอกจากนี้ทางไทยรัฐทีวียังได้นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและขนมไปแจกให้กับประชาชนนะครับ
โดยผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีที่ร่วมแจกบอกว่า
อากาศจะร้อนแต่ก็เต็มใจ
เพราะว่านี่เป็นเพียงเศษเซี่ยวที่ไม่สามารถเปรียบได้
กับการทรงงานหนักเพื่อประชาชน
และพร้อมทำความดีตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า

หลายคนมักจะนึกถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอ
เพียง การอยู่อย่างเพียงพออย่างพอมีพอกินเป็นหนึ่งในคำสอนที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันในทุกช่วงเวลาครับก็จะเป็นหลักที่เราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในระดับชนชั้นไหนก็ตามแต่สามารถนำมาใช้ในชีวิตได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนจิตอาสาอีกจำนวนมากนะครับที่เข้ามาแจกอาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งมาช่วยกันเก็บขยะเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวง